แก้วเพชรนะครับบอกว่าถูกสามีของเพื่อนสนิท
แอบซ่อนกล้องเอาไว้ในห้องน้ำ
แล้วถ่ายเพื่อนของภรรยา

โดนกันไปเนี่ยสิบเอ็ดคนได้นะครับ

เอามีคลิปเหตุการณ์ตอนที่เขาเค้นถามกันนะครับ
พี่พูดเองว่ามีคลิปหนูพี่พูดได้ยังไง

แล้วพี่ทำกับหนูอย่างนี้ได้ยังไง

มา พูด มึงทำใครบ้าง
ทำไมอะพูดไม่ได้เพราะมันมีหมดเลยใช่ไหมล่ะ

เขามีพ่อมีแม่มีผัว
เออ จิตใจมึงทำด้วยอะไร
พี่รู้ ไม่มีอะไรแล้วพี่ยอมรับผิดทุกอย่าง
พี่ไม่อยู่ในสถานะที่จะทำอะไรได้แล้วตอนนี้

เค้นถามว่ามีใครบ้างไม่บอก

บอกพี่ไม่อยู่ในสถานะจะพูดอะไรได้แล้วเนี่ยฮะ

กลุ่มหญิงสาวผู้เสียหายเนี่ย
เขามาเค้นนะเพื่อสอบถามผู้ชายคนนี้
หลังจากที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้
ซึ่งคือสามีของเพื่อนสนิทของพวกเขา ค่ะ
ตั้งกล้องจิ๋วเอาไว้ในห้องน้ำแล้วแอบถ่ายพวกเขาเวลามาหาเพื่อนที่บ้าน
โอ้โหนี่ฮะรุมเค้นถามความจริงจากผู้ก่อเหตุนะครับ
ว่าตกลงแล้วมีเหยื่อกี่คนผู้ชายคนนี้ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
เอาเป็นว่าแค่ยอมรับผิดแต่ไม่พูดอะไรมากกว่านี้
น้องคนนี้ที่เป็นแอร์โฮสเตจสมมุติว่าชื่อน้องน้ำพึ่ง
แล้วก็เพื่อนที่เสียหายก็เลยเอาเรื่องนี้เอาคลิปนี้
บอกว่าถูกแอบถ่ายขณะทำภารกิจในห้องน้ำในบ้านเพื่อนสนิท
แล้วสามีเพื่อนซ่อนกล้องจิ๋วเอาไว้ในห้องน้ำ
ทีนี้เขาก็กลัวกันสิไม่รู้ว่าป่านี้ภาพมันหลุดไปถึงไหนตอนไหนบ้างหรือยัง

ไม่รู้ป่านี้ขายไปไหนแล้วขายภาพหรือว่าเอาภาพไปแชร์ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้นะฮะ

เหยื่อทั้งหมดตอนนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยที่ถูกแอบถ่าย
น่าจะมีอย่างน้อยตอนนี้ที่รู้ก็คือสิบเอ็ดคน
เป็นผู้หญิงเจ็ดเป็นเด็กผู้ชายสองเป็นเด็กผู้หญิงอีกสอง
แจ้งความไว้แล้วที่สพบางแก้วสมุทรปราการท้องที่เกิดเหตุ
น้องน้ำพึ่งบอกว่าตัวเธอกับเพื่อนนะเป็นเพื่อนสนิทกับเฟิร์น
ชื่อสมมุติหมดนะฮะเฟิร์นเนี่ยคือภรรยาของผู้ชายคนนี้
สนิทกันตั้งแต่เรียนหนังสือแล้วทีนี้เพื่อนก็มักจะไปมาหาสู่เฟิร์นเป็นประจำ
แต่ระยะหลังเฟิร์นเนี่ยมีปัญหากับสามีก็คือผู้ชายคนนี้
สมมุติว่าชื่อในพี เนื่องจากจับได้ว่าพีเนี่ยแอบคุยกับผู้หญิงอื่น
เฟิร์นก็มีปัญหาแล้วไม่อยากจะอยู่ด้วยแล้วอยากจะเลิกแล้ว
แล้วเรื่องมาโป๊ะแตกก็คือเฟิร์นเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือของพีที่เป็นสามีมาตรวจ
เพราะว่าหลังเนี่ยชอบคุยกับผู้หญิงอื่นแล้วเจอคลิปลับของเพื่อน ที่เพื่อนๆถูกแอบถ่าย โอ้โห
แต่ต้องชมเฟิร์นนะเฟิร์นเขาไม่ได้ช่วยสามีนะฮะตัดสินใจบอกเพื่อนเลยนะ
บอกนี่พวกเรารู้ไหมว่าตอนเวลามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยถูกพีเนี่ยแอบถ่าย
แล้วขอเลิกกับพีอย่างเด็ดขาดเพราะรับพฤติกรรมไม่ไหว
ส่วนพีเนี่ยทีแรกปฏิเสธไม่ได้ทำนะฮะบอกกับเฟิร์นว่าไม่ได้ทำเฟิร์นเลยโทรตามเพื่อน
เพื่อนเลยบุกมาที่บ้านกันแล้วเค้นถามแล้วก็เป็นคลิปนี้
ยอมรับว่าทำแต่บอกลบไปแล้ว คือพีบอกว่ายอมรับว่ามีคลิปของเพื่อนทุกคนที่มาเคลียร์วันนี้
ซึ่งวันนี้มากันแบบโอ้โห เป็นสิบคน บอกมีทุกคน ผู้เสียหายเขากังวลว่าคลิปมันจะหลุดออกไป

ขอให้ส่งหลักฐานเป็นพวกโทรศัพท์มือถือของผู้ชายคนนี้ ไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะอุปกรณ์ทุกอย่าง
ด้วยที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยไปให้ปอทตรวจสอบเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี แล้วจะได้ตรวจสอบให้รู้ให้แน่ชัดด้วยว่า อืม
เอาภาพเข้าไปขายหรือไปปล่อยทางโซเชียลหรือเปล่า
นะคะโอ้โหถ้ามันหลุดไปแล้วในโลกออนไลน์นี่มันยากที่จะกู่กลับแล้วไง

เสียหายเขาเลยกังวลมากนะคะ อืม ครับ